นายวิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศมนตรีนครปักเกร็ดเปิดเผยว่านครปักเกร็ดเตรียมจัดงานประเพณีตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือ
ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายมอญที่สืบทอดกันมายาวนาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
สำหรับการจัดงานประเพณีตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยมอญนครปักเกร็ด
และยังเป็นช่วงเวลาที่ชาวพุทธจะร่วมกันทำบุญในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นประจำทุกปี
ปัจจุบันเทศบาลนครปากเกร็ดได้สืบสานประเพณีตักบาตรทางน้ำ
มีการประกวดตกแต่งเรือสวยงามจัดสถานที่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าน้ำ
เพื่อให้ประชาชนได้ใส่บาทในเทศกาลออกพรรษา ถือว่าเป็นการแสดงวัฒนธรรมไทยมอญอันเก่าแก่และดีงาม
เพื่ออนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้สืบสานประเพณีนี้กันต่อไป